คุณผู้ชมครับอ้าวสาธุขอให้รวยขอให้รวย
รีบนะเนี่ยรีบมากเลย
รวยนะสำหรับงวดนี้นะฮะ
ไปดูเรื่องความเชื่อกันบ้างนะครับไปกันหลายที่เลย

สารเก่าพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
นี่คนไปกราบไหว้บูชากันเยอะเลยนะครับ

ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้เราสำเร็จลุล่วง

ยิ่งผ่านปีใหม่มาแบบนี้เราก็อยากได้โชคในงวดแรก

อันนี้งวดแรกของปีนะคุณนะฮะเพราะว่า

กราคมเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดเขาไปออกกันตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมปีที่แล้วแล้ว
ดังนั้นงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมจะเป็นงวดแรก
อะไรนี่คืออะไร มันคืออะไร นี่คุณ ก้านทูบก้านทูบ
ก้านทูบเขามีเลขเหรอคะ เออมีฮะเนี่ยทูบกำยาน
พอจุดเสร็จพอขอพรกับพ่อปู่และแม่ย่าเสร็จ
ทูบกันกำยานเนี่ย ก็จะไหม้ใช่ไหมปรากฏว่าพอมันไหม้ไป
มันก็เหลือตรงปลายก็จะมีตัวเลขอยู่อย่างนี้แหละคุณ
นี่ในข่าวเขาวงเล็บเลขมาเยอะเลยแต่เราไม่ต้องพูดหรอกนะ
เพราะคุณผู้ชมเห็นอยู่แล้ว คุณผู้ชมเห็นชัดเลยแหละ
ชัดเลยนะฮะอันนี้ที่อุดรธานีที่อำเภอบ้านดุงนะครับ
ใครอยากจะไปกราบไหว้ขอพรก็ไปกันได้

ชาวบ้านเขาก็แห่ไปที่บ้านของนายหลักชายหานมนตรี
และนางบัวลอนสองสามีภรรยา

ทำไมครับก็คุณดูดูดูเห็นไหม
ต้นอะไรเห็นน้ำแดงเขาเอาน้ำแดงมาทำอะไรล่ะ
เขามาที่ต้นกล้วยหอมทองที่ปลูกไว้ในบ้านหลังนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามีปลีแล้วก็ผลกล้วยโผล่ออกมา
ลักษณะมันคล้ายกับเสียญพญานาค

ผมก็นี่แหละนี่ไง ก็ว่าไป ฉันกำลังพยายามดูอยู่นะ
ตรงไหนที่มันคล้ายกับเสียญพญานาคนะ
ชาวบ้านเขาพอรู้ข่าวก็รีบมากราบไหว้
ขอพรทูบเทียนดอกไม้น้ำแดงมาครบเลยค่ะ

ครั้งนี้เขาก็บอกว่าอุ้ยเห็นทั้งเลขสามตัวเห็นทั้งเลขสองตัวกันเลยทีเดียว
นายหลักชัยเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนนั้นนะเขาเพิ่งฝันเองฝันเกี่ยวกับต้นกล้วยนี่แหละ
ฝันมีคนบอกว่าจะมีโชคจากต้นกล้วย

และทีนี้จังหวะกำลังกวาดบ้งกวาดบ้านนะคะทำความ สะอาดบ้านก็เดินมาเอ๊ะต้นกล้วยต้นนี้ทำไมลูกกับปลีมันออกมาแปลกๆนะ ลักษณะเหมือนเสียญพญานาคเลยอะ ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนชอบเสี่ยงโชคอะไรหรอกแต่ชาวบ้านเขาอยาก ครับ เออครับ
จะมาหามาดูกันก็อะก็ไม่ขาดศรัทธาอยากมาดูก็มาดูแล้วกัน

ที่พึ่งทางใจของชาวบ้านนะครับ
ไปดูกันที่พยาวบริเวณต้นขออภัยบริเวณวัดโพธาราม
ที่นี่ไม่ได้มีต้นอะไรนะฮะที่ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
มีประชาชนนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้เจ้าพ่อหลวงคำแดง
อดีตกษัตริย์ปกครองเมืองพยาวที่ประดิษฐานอยู่ภายในสารานะครับ
ก็มาขอพรให้ช่วยปกปักรักษาขอโชคขอลาบเพื่อความเป็นสิริมงคล
ชาวบ้านหลายคนก็เสี่ยงเซียมซีอธิษฐานขอโชคนะครับ
แล้วก็ได้เลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะฮะ
รายละเอียดของเซียมซีจะเคราะห์ดีบ้างเคราะห์ร้ายบ้าง
ก็ว่ากันไปแต่ก็ดูที่เลขของใบเซียมซีเป็นหลักเหมือนกัน
ก็นำไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ